จุฬาธรรมศาสตร์นะครับครั้งนี้เดินทางถึงครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะ
แล้วก็เป็นรายการที่ทุกคนนั้นค่อนข้างจะอินมาก

แต่เป็นฟุตบอลที่มีทั้งประเพณีและความเก่าแก่มากนะครับ
วันนี้เมื่อพูดถึงเรื่องราวของการแข่งขันแล้ว
การขนผู้เล่นแบบเต็มพิกัดนั้นโอ้โหแน่นอนครับ
ขนมาทั้งทีมชาติชุดใหญ่แข่งขันกันเองนั่นแหละครับ
คนนี้ก็เปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
แต่ว่าภูมิใจที่ได้ใส่เสื้อของมธรรมศาสตร์นะครับ

ให้กับเมืองทองด้วยเช่นเดียวกับสหรัฐอยู่เย็นนะครับ
เปิดตัวด้วยภาพถ่ายหล่อ

อาทิตย์ดาวสว่างอีกหนึ่งคนของเมืองทองครับ

สุริยาสิงห์มุ้ยอธิสักไกรสอนและชดินแซ่เอียะ
ทีมลูกแม่โดมก็เก็บตัวกันที่กิเลวัลเล่นะครับ
เอาจริงเอาจังครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐ
วันที่ สิบ กับ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์จากนั้น สิบสาม กุมภาพันธ์ก็จะเตะครับ
ซ้อมสองวันแต่ว่าซ้อมแบบเงียบนะครับขอที่สงบสงบ
ขณะที่ทีมลูกพระเกี้ยวนะครับจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็เปิดตัวมาแล้ว
ลีซอร์ธิรเทพวิโนไทยที่ขาประจำอยู่แล้วนะครับให้กับจุฬา
เพิ่งย้ายไปอยู่กับแบงคอกยูไนเต็ดมาหมาดขณะที่คนอื่นครับ
ชื่อดังก็จะมีสารวุฒิมาสุกจากบางกอกกลาสธีรพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
ของเมืองทองศูนย์หน้าพี่น้องตระกูลทาทองวุฒิชัยแล้วก็ชัยนรงค์
ช่วยสร้างสีสันร่วมกับสมปองสอเหลบทีมลูกพระเกี้ยวก็มีโค้ดม้วน
สุรชัยจตุรพัฒนพงศ์นะครับมาเป็นกุญสือใหญ่
ก็เป็นพี่ใหญ่ทีมชาติยุครีมทีมรุ่นสุดท้ายที่ได้อันดับสี่
เชียนเกมแล้วก็เข้าถึงรอบสิบทีมสุดท้ายของบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชีย
เมื่อสิบสี่ปีก่อนครับ